กับแก๊งเฟอร์บี้ซะหน่อยเพราะว่าเขามาในธีมที่แบบเก๋ไก่มาก
ธีมก็คือไทยบ้าน คิดถึงธีมไทยบ้านจะออกมาในรูปแบบไหน โอ้
ไปดูภาพ ผ้าสิ้นผ้าขาวม้าแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่แล้ว
นี่คือบรรดาแก๊งเฟอร์บี้เนาะก็มีทั้งแต้วนัทพรมิ้นท์ชาลิดา
เตยจรินพรและก็สาวแมทพิรณีมาในทีมไทยบ้านเหมือนกันแบบนี้นะคะ
แต่ละคนโอ้โหแต่งกันมาเขาบอกว่าก็พอหอมปากหอมคอ
นี่ไม่น่าจะหอมปากหอมคอนะคะจัดเต็มกันขนาดนี้นะคะ
เดินออกมาทีไรคนเหลียวมองกันตลอดเลย
แม่แต่คุณรู้ไหมคะที่เพื่อนทุกคนต้องยอม
แล้วก็เชื่อว่าถ้าใครเห็นจะต้องมองแล้วมองอีกเลี้ยวหลังมองย้ำกันอีกที
ก็คือชุดของนี่สาวแต้วนัทพร

ชุดกระโจมอกอาบน้ำพร้อมกับหมวกคลุมผม
แล้วก็มีขันอาบน้ำมาด้วยค่ะ
ในขันนี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูลีลาการพรีเซนต์ของสาวแต้วกันจ้า
ในธีมไทยบ้านของ ว่า What's in my bag เนี่ยมีอะไรบ้าง คือปกติเราก็จะพกสบู่นะคะ เอาไว้ทำความสะอาดสบู่ก้อนอันนี้ แก้ถูก เอ่อ Naked Soap ค่ะ นี่ไม่ใช่อะไรตะเกียงเหรอ
ตายตายตายลงทุนไหมล่ะคะ
ใครจะไปคิดว่าชุดแบบนี้นอกจากแต่งถ่ายละครแล้วเนี่ย

แต่ปาร์ตี้ครั้งนี้รู้ไหมคะว่าสาวเนี่ย
เขาควงหวานใจมาร่วมโต๊ะรับประทานอาหารเคียงข้างกันด้วย
และยังเป็นการร่วมโต๊ะกับเพื่อนแฟนของสองพี่น้องแห่งบ้าน

ส่วนคนน้องภูผาก็มากับสาวมิ้นท์ค่ะ
เขามากันเป็นคู่เลย

นะคะ นี่ทานเมี่ยงคำยังดูแบบว่าอลังการขึ้นมาได้ในธีมไทยบ้านของแก๊งเฟอร์บี้

เนาะนะคะก็กลับมาคืนชีพเฟอร์บี้
แก๊งเฟอร์บี้มาแล้วจ้ะ ไม่ตายจริงๆนะคะเช่นเดียวกับหนุ่มคนนี้นะคะ
พระเอกใหม่มาแรงหนุ่มมีนพีรวิทย์ค่ะ
เปิดไปช่องไหนยังไงเห็นหมดตลอดนะคะ